อีกหนึ่งเรื่องที่ดูแล้วก็ยังจะคงเข้มข้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับเรื่องของพักการเมืองแต่ละพัก
มันก็จะมีเรื่องของนักการเมือง
หรือว่าสอสอที่จะย้ายไปพักนู้นพักนี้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

เดียวเท่านั้นแหละ คนอื่นอื่นก็ได้แต่วิเคราะห์และคาดเดา
แต่ที่คอการเมืองเขาเดาทางนายกได้ตรงกันก็คือว่า นายกคงจะไม่ยุบสภาเร็วๆนี้
นายกจะยื้อเวลาไว้ให้นานที่สุด เพื่อรอให้เงื่อนไขเวลามันลงล็อก
เข้าทางกับความได้เปรียบทางการเมืองของนายกให้มากที่สุด
ที่ง่ายก็เช่นว่ารอให้พักรวมไทยสร้างชาติ
มีสอสอไหลเข้าไปอยู่ให้เป็นไปตามเป้าหมายซะก่อน
ตัวเลขตอนนี้มันยังพลาดเป้าไปเยอะ
ที่ว่าจะไหลเข้ามาตั้งหกสิบเจ็ดสิบตอนนี้ก็หล่อมแหลมมีจริงไม่กี่คน
แล้วที่ไหลเข้าไปนั้นดูชื่อชั้นแล้วเนี่ย ก็ใช่ว่า ถ้าเลือกตั้งใหม่แล้วจะได้กลับเข้ามา
เป็นสอสอใหม่ ถ้าคนในเขตนั้นเขายึดติดกับชื่อพักมากกว่าชื่อคน
เผลอก็จะสอบตกมากกว่าสอบได้
เราลองเอาหลักสถิติมาดูกันครับว่า
โดยรวมแล้วเนี่ยเมื่อมีการเลือกตั้งใหม่แต่ละครั้งจะพบว่า
มีสอสอเก่าสอบตก ไม่ได้กลับมาสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เอากันง่ายเลยที่ผ่านมาเนี่ยผลการเลือกตั้งปีหกสองนะ
ได้ผลผลการเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยสสเก่าที่ได้เป็นสสอยู่เดิม
ที่เขาเลือกตั้งมาตั้งแต่ปีห้าสี่เนี่ย ได้รับเลือกเข้ามาหนึ่งร้อยแปดสิบคนเท่านั้น
คิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สอบตกไม่ได้กลับมา มีถึง สามร้อยสิบแปด คน
แล้วถึงจะย้อนไปไกลกว่านั้นอัตราตัวเลขก็ไม่ห่างกันมากหรอกครับ
ฉะนั้นการทุ่มเทการลงทุน การประมูลสอสอการตกปลาในบ่อเพื่อน
ก็ควรจะดูสถิติพวกนี้เอาไว้บ้าง เดี๋ยวประมูลมาแล้วส่งลงสนามสอบตก
ประชาชนไม่เลือก มันก็เสียเงินหมดราคา
กิจกรรมกิจการลงทุนทางการเมืองมันจะขาดทุนย่อยยับ
ผมนึกถึงในอดีตเวลาเห็นภาพเขาเปิดประมูลตลาดนัดวัวตลาดนัดควายกันเนี่ย
หัวควายบางตัวดูลักษณะดีครับน่าจะใช้งานได้ดี
เอาพอประมูลไปได้แล้วเนี่ยกลับใช้งานไม่ได้อย่างที่คาด
วัวชนประมูลไปได้ไปชนก็แพ้
เอาไปไถนาก็ไม่ได้เรื่อง ในที่สุดเจ้าของเขาก็เชื่อดทิ้ง
นั่นเรื่องประมูลตลาดนัดวัวควาย มาถึงเรื่องการปฏิบัติการประมูลสสเก่า
หรือที่เรียกกันว่าตกปลาในบ่อเพื่อนเนี่ย มันเป็นต้นเหตุให้บรรยากาศทางการเมือง
ไม่น่าอยู่ครับ ผู้นำทางการเมืองหัวหน้าพักการเมือง
ตอนนี้อยู่ในสภาพมองหน้ากันไม่ค่อยติด
มือขวายื่นไปจับแต่มือซ้ายถือมีดซ่อนไว้
มันเป็นเรื่องความเลวร้ายในวงการเมือง ที่เราไม่นึกถึงว่ามันจะเกิดขึ้นมากถึงขนาดนี้
วันก่อนท่านประธานชวน พูดถึงคำว่าธุรกิจการเมือง
เมื่อวานเนี่ยหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์
ใช้คำว่าธนกิจการเมืองครับ คือคุณจุลินบอกว่า
เรื่องที่น่าห่วงที่สังคมจะต้องตระหนักติดตามกันใกล้ชิดก็คือเรื่องธนกิจการเมือง
ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากสำหรับประเทศไทย
เพราะทำลายประเทศมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว การประมูลตัวสอสอ
การประมูลตัวผู้สมัคร เพราะสุดท้ายก็เป็นที่มาของการถอนทุน
แล้วก็นำไปสู่การทุจริตคอรัปชัน แล้วก็เป็นเรื่องที่นอกจากจะทำลายประเทศแล้ว
ยังทำลายประชาธิปไตยในที่สุด เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศต้องจับตา
ท่านประธานชวนท่านให้ความสำคัญแล้วต้องไม่เลือกนักการเมืองเข้ามาสู่ตัวประมูล
ขอฝากไว้ให้ทุกฝ่ายช่วยกัน คุณจุรินทร์บอกตนเป็นห่วงเรื่องภัยคุกคามใหญ่ของระบอบประชาธิปไตย
ณเวลานี้ แล้วเป็นห่วงว่านอกจากจะทำลายประเทศระยะยาว
ทำให้เกิดการถอนทุน การทุจริตคอร์รัปชันแล้วยังทำลายประเทศในภาพรวมระยะยาวต่อไปด้วย
และทำลายประชาธิปไตยไปด้วยเพราะประวัติศาสตร์มันสอนเรา
ธนกิจการเมืองรุ่งเรืองเมื่อไหร่ใช้เงินประมูลตัวสอสอเมื่อไหร่
ใช้เงินเป็นปัจจัยหลักในการซื้อตัวคนนั้นคนนี้มาลงรับเลือกตั้ง
ทุ่มเทเงินมหาศาลสุดท้ายถอนเงินคืน ทุจริตกันบานเบอร์
อันนี้คือประวัติศาสตร์มันสอนเราไว้ เราไม่อยากเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นอีก
และอยากให้ประชาธิปไตยเดินหน้าไปได้ยืดยาว นี่คือความเลวร้ายในวงการเมือง
ที่อาการหนักกว่าในอดีตที่ผ่านมา ในอดีตเนี่ย
เงินมันก็เป็นปัจจัยครับเรื่องย้ายพักเรื่องอะไรพวกนี้
แต่ว่ามันไม่หนักขนาดนี้ มันไม่มีจำนวนมากขนาดนี้
มันไม่เอามาเป็นตัวปัจจัยมากขนาดนี้ เดี๋ยวนี้ที่จะเรียกกันว่าประมูลกันก็ว่าได้
คือ เวลาพูดก็บอกว่า ถ้าอุดมการณ์ตรงกันเนี่ย
ก็ร่วมงานกันได้ ออกจากพักนี้ไปพักโน้นไปหาพักที่มีอุดมการตรงกัน
แต่จริงก็คือจะไปจบลงกับพักที่เขาให้ค่าตัวมากกว่า
ก็แค่นั้นแหละครับ เขาไม่เอาเงินมาประมูลตัวเกทับกันแบบนี้หรอกในอดีต
คือพูดง่ายๆว่าการเมืองในอดีต มียางอายและมีจิตสำนึกมากกว่า การเมืองในปัจจุบัน
มันการเมืองมาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ มันเดินทางมาถึงยุคที่ประชาชนเองก็ไม่รู้จะเอายังไง
เฉยๆกับปรากฏการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้น มันเดินทางมาถึงจุดที่สื่อ
ก็หมดแรงต้านเพราะต้านไม่อยู่ มันเดินทางมาถึงกระทั่งว่านักวิชาการทั้งหลายเนี่ย
ที่เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเมือง ก็ดูเหมือนว่าจะท้อแท้ทำอะไรไม่ได้
และมันเดินทางมาถึงจุดที่ องค์กรอิสระที่กำกับดูแล ก็หมดแรง
ทำอะไรไม่ได้หมดแรง สุดท้ายมันก็เดินทางมาถึงจุดที่
การซื้อเสียงในอดีตเนี่ยมันไม่เลวร้ายเท่ากับการซื้อคน
ซื้อตัวสอสอประมูลคนตกปลาในบ่อเพื่อน
เราเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับการเมืองไทย
ก็ตั้งคำถามทิ้งไว้เท่านั้นแหละครับคุณขวัญครับคุณบุ๊คครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะช่วงนี้การเมืองร้อนแรง
เราก็คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเหมือน กันนะฮะ ใช่ ค่ะ มาดู